ผมจะบอกว่าจริงๆให้จิตเภททั่วไป
บอกว่าเฮ้ยฉันป่วยฉันทำอะไรก็ได้นี่ไม่ใช่

เสียงตะโกนดังขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร
ท่ามกลางความแตกตื่นของนักเรียน
และผู้ปกครองที่เดินทางมาส่งบุตรหลาน

ช่วงเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ เก้า กันยายน สองพัน
จากวันแสนธรรมดากลายเป็นวันที่สับสนอลละหมาน
จากเสียงร้องโหกเวกแต่ทุกอย่างก็เงียบลง
เพราะทุกคนล้วนต้องเอาตัวรอดหาที่หลบภัย
หญิงวิกลจริตสวมรอยเป็นผู้ปกครอง
เดินขึ้นมาที่ชั้นสองของตึกเรียน
จากนั้นได้ก่อเหตุใช้มีดที่เตรียมมาไล่แทงเด็กนักเรียนอย่างบ้าคลั่ง

โดยผู้บาดเจ็บมีทั้งหมด สี่ คน ประกอบด้วย
เด็กนักเรียนชั้นป หก วัย สิบสอง ปี หนึ่งคน
และอีก สาม คนเป็นเด็กนักเรียนชั้นม สอง
หลังจากก่อเหตุเธอก็เดินออกไปจากโรงเรียนหน้าตาเฉย
จากนั้นได้ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปลงย่านสะพานเหลือง
พร้อมกับทิ้งมีดที่ก่อเหตุไว้ในถังขยะข้างทาง
หลังจากนั้นหนึ่งวันก็มีพลเมืองดีแจ้งตำรวจ
พบหญิงผู้ต้องสงสัยนั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านจตุจักร
เมื่อตำรวจเข้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นคนร้ายจริง
เธอคือจิรดาซึ่งยอมรับกับพนักงานสอบสวนว่า
ที่ทำไปเพราะได้ยินเสียงสวรรค์สั่งให้ทำ
จากการตรวจเช็คอาการเบื้องต้นพบว่า
มือมีดสาวมีอาการป่วยทางจิตประเภทหวาดระแวง
ตำรวจจึงตั้งข้อหาไว้สามข้อหาประกอบด้วย
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พกพาอาวุธมีดเข้าไปในที่สาธารณะ
ต่อมาในแพทย์ศิริศักดิ์ทิติดิลกรัฐ
ผู้อำนวยการสถาบันกัลยาราชนครินทร์

เธอป่วยจิตเภทโรคซิฮิโซฟีเนีย
ชนิดพารานอยด์หรือที่เรียกภาษาทั่วไปว่า

จะมีความรับผิดชอบเหมือนคนทั่วไป
แต่ความคิดการกระทำจะสับสน
ไม่ทราบว่าจะทำเพื่ออะไร

จะได้ยินเสียงพูดหลอนหรือสั่งให้ทำอะไร

นำตัวจิตรดาไปส่งรักษาอาการป่วย
สถาบันกรยาราชนครินทร์
สิ่งที่ตำรวจทำในเวลานั้นคือ
หาคำตอบว่า จิตรลดารับรู้การกระทำของตนเองหรือไม่
แต่หากแพทย์ยืนยันว่ารู้ตัว

คดีนี้ถึงมือในชั้นอายการ
และอายการได้ยื่นฟ้องต่อสารกรุงเทพใต้
ในฐานความผิดพยายามฆ่า

แต่เนื่องจากเห็นว่าจำเลยยังมีอาการจิตกังวล
ดังนั้นจึงออกหมายขังไว้ที่ทันทสถานหญิงกลาง
และให้ส่งตัวไปรักษาที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
พร้อมให้แพทย์ส่งรายงานการตรวจรักษา

สารอาญาพิพากษาจำคุกจิตรดา แปด ปี
จำเลยสารภาพลดโทษได้กึ่งหนึ่ง

ทั้งนี้ศาลไม่เชื่อว่าป่วยทางจิต
เนื่องจากมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนก่อนก่อเหตุ
หลังพ้นโทษให้ส่งตัวไปคุมตัวรักษาที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
กว่าจำเลยจะอยู่ร่วมในสังคมได้โดยไม่เป็นอันตราย

คราวนี้คนที่รับเคราะห์ก็ยังคงเป็นเด็ก
โดยเธอได้พกมีดปอกผลไม้มาร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง
ตำบลวัดแค อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม
หลังจากนั้นเธอได้สั่งข้าวหกกล่องแล้วเดินเข้าไปในร้าน
ภายในร้านซึ่งไม่มีใครนั่งรับประทานอาหาร
เพราะเป็นช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด
จึงมีเพียงจิตรดาและหลานของเจ้าของร้านอาหารตามสั่งอีกสองคน
คือเด็กวัยห้าขวบและหกขวบกำลังนอนหลับที่แคร่ไม้
จากนั้นไม่กี่อึดใจได้ยินเสียงหลานวัยห้าขวบร้องขึ้น
ย่าจึงหันมาบอกให้เด็กเข้าไปนอน
แต่ย่าซึ่งเป็นเจ้าของร้านเอกใจ
จึงกลับเข้ามาก็เห็นหลานถูกแทงที่บริเวณท้อง
และเห็นจิตรดาวิ่งหนีออกไป
กระทั่งเด็กหญิงวัยห้าขวบเสียชีวิต ก่อนจะถึงวันเกิดเพียงวันเดียว
ผมจะบอกว่าจริงๆให้จิตเภททั่วไป

เพราะว่าคนไข้จิตเภทเนี่ยนะฮะจิตเวชมีตั้งแต่หนึ่ง
สารท่านอาจจะตัดสินไม่ผิดเลยก็ได้

ผิดจริงแล้วแต่ลงโทษกึ่งหนึ่ง
หรือผิดแล้วก็ลงโทษเต็ม
ได้หมดเลยครับแล้วแต่ว่าท่านจะมีหลักฐานหลายทางมา

ตำรวจสถานีภูทรนครชัยศรี

จิตรดายังอยู่ในความดูแลของสถาบันกรยาราชนครินทร์
คงต้องให้แพทย์ประเมินสภาวะทางจิตให้เสร็จสิ้นเสียก่อน
ตอนนี้จึงอยู่ในขั้นตอน
ยังไม่อยู่ในสภาวะสามารถต่อสู้คดีได้